ไปต่อกันที่อีกหนึ่งคู่แล้วกันนะคะ
คู่นี้บอกเลยว่าเป็นคู่จิ้นระดับตำนานเลยค่ะ
คู่กันกี่ครั้งนะก็ผลงานเปรี้ยงดังทุกที
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยไม่ได้มีผลงานละครมาให้แฟนได้ดูนะคะ
แต่เป็นผลงานอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะคุณผู้ชม
นี่ไงเปิดตัวมาด้วยความมาดแมนและแฮนซัม
และสวยงามของคุณแอนทองผสมนะคะ

จับคู่กันนะคะมีผลงานนิตยสารแพลวค่ะคุณผู้ชม
เป็นคู่จิ้นระดับตัวหน้าแถวท็อปเลยนะ
เคลียร์คิวมาถ่ายแฟชั่นคู่กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
งานนี้บอกเลยว่าเคมีความฟินฟุ้งกระจายไปเลยคุณผู้ชม
แล้วบอกเลยว่ากำไรเห็นนะคะคงจะเป็นสาว
ที่ได้ยนต์ซิกแพคงามของคุณพ่อลูกสอง
ที่บอกเลยนะคะว่าการเวลาเนี่ยไม่สามารถทำลายความหล่อของคุณพ่อ

ถึงขนาดที่นักแสดงสาวเพื่อนซีค่ะต้องแซวลงอินสตาแกรมเลยนะว่า
ฉะไหนมาใจอ่อนโชว์ความแซ่บเอาตอนอายุหลักสี่แล้วคะพ่อคุณ

ขอจัดภาพเคลื่อนไหวเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำมาให้ดูด้วยนะคะ

คุณคะมันดูอีโรติกนะดูลึกลับแล้วก็ดูเป็นคู่จิ้นจริง
ถึงต่างคนต่างจะมีหวานใจแล้วนะแต่พอมาประกบคู่กันทีไร
หวานใจไม่พอมีลูกด้วยพี่เคน นั่นแหละคุณ
บอกเลยว่าแฟนเนี่ยก็แบบฟินอะนะคะ
อยู่ยังได้อยู่พี่แอนยังถึงกับแซวคุณเคนเลย
บอกว่ามาถอดเสื้อผ้าโชว์ซิกพงซิกแพคใช่ไหมล่ะ
ฝนตกเลยเป็นยังไงล่ะนะจ๊ะ